ต่อกันที่ข่าวกีฬาอื่นที่น่าสนใจในรอบวันกันค่ะ
นักกอล์ฟชาวไทยมือสี่สิบสองของโลกค่ะ
ก็ถูกจัดให้อยู่ในกวนที่ไม่หนักมาก

มือยี่สิบห้าของโลกชาวสหรัฐอเมริกา
ดาวรุ่งจีนมือสามสิบเก้าของโลก
ยอดนักมวยชาวฟิลิปปินส์อดีตแชมป์โลกแปดรุ่นค่ะ
แลกเปลี่ยนนักสู้ค่ะระหว่างฟิลิปปินส์กับญี่ปุ่นค่ะ
ไปปิดท้ายที่รณภพทองเจือหรือว่าพีททองเจือนะคะกรรมการผู้จัดการบริษัทเวฟโซนจำกัดในฐานะผู้จัดพร้อมกับพันธมิตรนะคะ
ก็ออกมาแถลงข่าวขอบคุณสื่อมวลชนและนักแข่งค่ะที่เข้าร่วมการแข่งขันรถยนต์
ซึ่งได้รับการตอบรับที่ดีนะคะแล้วก็เตรียมที่จะตอกย้ำความสำเร็จ
สนามที่สองวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด เมษายนนี้ก็จะแข่งขันกันที่สนามพีระเซอร์กิตพัทยาจังหวัดชลบุรีค่ะ